หลอกออนไลน์แก๊งคอร์เซ็นเตอร์อะไรแบบนี้นะฮะ
ประชาชนถามว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะปราบให้หมดปราบให้สิ้นซากสักที
เพราะว่าพวกนี้เหมือนฆาตกรออนไลน์นะ

ดังนั้นเรามาพูดถึงเรื่องนี้ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ถูกต้องเลยครับเรียกว่าฆาตกรออนไลน์ได้เลย
เพราะว่ามันทำลายทำร้ายชีวิตคนและครอบครัว

สถานีโทรทัศน์รายการหลายรายการครับ
เชิญคนที่ถูกแก๊งเซ็นเตอร์หลอกลวงให้โอนเงินเนี่ย
มาออกโทรทัศน์กันเยอะมากหลายรายการ
ในที่สุด ตำรวจก็นั่งกันไม่ติดหรอกครับ
เพราะว่า แนวทางที่สื่อนำเสนอเนี่ย
มันตั้งคำถามว่า แล้วทำอะไรกันอยู่
วันนี้ถ้าดูแนวทางแก้ปัญหามันมีสองส่วนนะครับ
ส่วนที่หนึ่งการปราบปราม

ตอนนี้ตำรวจเขาเดินหน้าเอาจริงเอาจังกันอยู่
ถ้าสืบรู้ว่าแก๊งคอนเซนเตอร์

สารอนุมัติหมายจับให้และก็ตามล่า
ถ้าสืบรู้ว่าแก๊งคอนเซนเตอร์ไหน

ก็เดินทางไปที่ต่างประเทศ
ไปประสานกับเจ้าหน้าที่ที่นั่น
ถ้าสมาชิกในแก๊งคอนเซนเตอร์เป็นคนไทย
เอาตัวกลับมา มาดำเนินคดีในบ้านเรา
ถ้าสมาชิกแก๊งคอนเซนเตอร์ไม่ใช่คนไทย
เป็นคนจีนหรือเป็นคนที่อื่น
ก็ขอให้ประเทศนั้นดำเนินคดีให้
อย่างเช่น ที่ไปซุกไปซ่อนอยู่ที่กัมพูชา

ผลตำรวจตรีพันธนะนุชชนาธ
ที่อยู่ในทีมงานปราบปรามพวกนี้
มาให้สัมภาษณ์มาเล่าให้ผมฟังว่า

อีกไม่กี่วันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เราได้เห็นภาพรองพบตร.
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
เดินทางไปประสานความร่วมมือกับกัมพูชาเอง
นี่เป็นส่วนของการป้องกันปรับปราม
ซึ่งผมถือว่าตอนนี้
ตำรวจทำงานเชิงลุกแล้วนั่งไม่ติดหรอก
เพราะว่า ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดำเนินการอย่างเข้มข้น

ส่วนของการดำเนินคดี

อายัดบัญชีเอาเงินคืน
ส่วนนี้มีปัญหามากครับ
ขั้นตอนในการปฏิบัติมีปัญหามาก
คนถูกหลอกหลายรายที่เขามาเล่าให้ฟังเนี่ย
เขาบอกเขาเจอกับตัวเองเนี่ยน้ำตาตกกันทุกคน
ต้องวิ่งพล่านกันเป็นไอ้บ้าอีบ้ากันอยู่อย่างที่ว่านั่นแหละ
เพื่อจะให้เป็นไปตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่
ประเด็นคือเช่น ผู้เสียหาย ที่ถูกหลอกลวงให้โอนเงิน
ติดต่อไม่ได้ เอกใจรู้แล้วว่าถูกหลอก
พอรู้แล้วว่าถูกหลอกทันทีที่เขานึกได้
เขาคิดถึงธนาคาร เขาโทรประสานกับธนาคาร

เพื่อให้มีอาการยัดอาการยัดอาการ
ยัดการโอนเงิน หรือ ให้ตรวจสอบหรือให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ยินกับหูคือเจ้าหน้าที่ธนาคาร ทำให้ไม่ได้ครับ
เจ้าหน้าที่จะบอกว่า ผู้เสียหายต้องไปเอาหลักฐานไปรวบรวมหลักฐานมา
ไปเอาสมุดบัญชีตัวจริงมา ไปเอาใบ แจ้งความกับตำรวจมา
สารพัดสารพันธุ์ ก็ต้องวิ่งไปโน่นมานี่
แล้ว ช่วงระยะเวลาที่ดำเนินการอยู่เนิ่นนานเนี่ย
มันก็โอนกันไปโอนกันมาโอนจากบัญชีที่๑ไปสู่บัญชีที่๒
จากบัญชีที่สองไปสู่บัญชีที่สาม โอนไปต่างประเทศ
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีระบบเงินบิตคงบิตคอยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีก

ฉะนั้นในส่วนของธนาคารเนี่ย มีปัญหาจริงๆ
ธนาคารไปผูกระเบียบกฎเกณฑ์ไว้มาก
จนกระทั่งแก้ปัญหาไม่ได้
เป็นระเบียบกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้ช่วยคนถูกหลอก
แต่เป็นระเบียบกฎเกณฑ์ที่สะดวกต่อมิจฉาชีพ
ถามว่า ธนาคารทั้งหลาย จะตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้างไหมครับ
ที่จะช่วยเหลือดูแลลูกค้าของคุณ
ไม่มีเสียงตอบจากธนาคาร
ส่วนของการดำเนินคดี อันนี้สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเพราะ มันลึกลับซับซ้อนและอืดอาดมาก
เราอุตส่าห์มีตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
คดีอายกรรมทางเทคโนโลยี ตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษเลย

มันจะโดยวิธีการทำงาน หรือลักษณะของงาน
มันก็เข้าหลักที่คนโบราณเขาบอกว่าอืดเป็นเรือเกลือ
มีระเบียบขั้นตอนในการรับดำเนินคดี
หยุ่มหยิมลุงรังและซับซ้อนมาก
สุดท้ายก็คือ ไม่ทันการ
ตามคนร้ายไม่ทัน พึ่งไม่ได้
คนที่ถูกหลอกเขาบอกเสียเวลาไปเปล่าเปล่าปลี้
เจ็บใจที่ถูกหลอกและยังมาเจ็บใจกับตำรวจอีก
เห็นว่าคดีที่ค้างอยู่เนี่ยเป็นพันพันคดีนะครับ
ค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นไปไม่ถึงไหน
ทีนี้เรื่องที่เกี่ยวยงไปถึงตำรวจท้องที่
ระเบียบบอกว่าใครที่ถูกหลอก
ด่านแรกคุณต้องไปที่ตำรวจท้องที่ก่อน
ตำรวจท้องที่ทุกวันนี้งานเขาก็ล้นมือ
พอมีคนไปแจ้งเรื่องนี้ ก็เสมือนว่า

แล้วถึงไปต่อยอดกับตำรวจ
สืบสวนคดีอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ

เจ้าทุกข์ที่ถูกหลอก ก็ไปเสียเวลา
ไปเสียเวลาอยู่กับตำรวจท้องที่บนโรงพัก
แล้วไปเสียเวลากับตำรวจหน่วย
สืบสวนคดีอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีต่อ
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

สังขยนาระบบรับแจ้งความ
ระบบการสืบสวนสอบสวน ที่ถูกหลอก

เรื่องจากแก๊งคอนเซนเตอร์นี่แหละ

แจ้งไปตรงจุดนี้จุดนี้ประสานกับธนาคารให้
จุดนี้ประสานกับท่องเที่ยวตำรวจท้องที่ให้

สืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้

พล่านไปพล่านมาวิ่งเป็นไอ้บ้าอีบ้าอย่างที่ว่าเนี่ย

ถ้าแก้อย่างนี้ได้เนี่ย
ถ้าแก้ตรงนี้ได้โอกาสที่จะได้เงินคืน โอกาสที่จะอายัดบัญชีได้ทัน
มันก็มีมากขึ้น แน่นอนครับมันเป็นระเบียบ
แต่ระเบียบเนี่ยใครเขียนล่ะครับก็คนเขียนขึ้นมา
แล้วทำไมคนจะแก้ระเบียบไม่ได้ครับ
เมื่อเห็นว่ามันใช้มาถึงจุดหนึ่งแล้วมีปัญหาแก้ไขไม่ได้
เพราะไปเขียนระเบียบไว้ลุงรังมาก แก้ระเบียบสิครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่ถูกหลอก
ให้เขาได้สะดวกมากขึ้นเวลาไปแจ้งความ
ให้สามารถที่จะดำเนินการอายัดบัญชีได้ทัน
ทุกวันนี้ไม่มีทางหรอกครับทำไม่ได้
กว่าจะรู้ตัวอีกทีมันโอนเงินไปถึงไหนถึงไหนแล้ว
โอนกันตั้งกี่ทอด ตามไม่ทัน
ถึงแม้จะรู้ตัว ว่าถูกหลอกเร็วก็ตามไม่ทัน
ระเบียบมันเยอะปัญหามันเยอะ
นี่คือปัญหาที่ ควรจะได้รับแก้การแก้ไข
ไม่งั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นอยู่อย่างนี้
วันนี้ในที่ประชุมคอลโลม รัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
จะเสนอคอรมอเสนอนายก
ให้วาระการหลอกลวงการปราบปรามแก๊งคอนเซนเตอร์
เป็นวาระแห่งชาติมาอีกแล้ววาระแห่งชาติ
ก็ฟังดูมันก็เท่ดีครับโก้เก๋ดีครับ
ดูแล้วมันใหญ่ดีครับวาระแห่งชาติ
แต่คุณจะทำอะไรได้ล่ะครับ
มันมีวาระแห่งชาติไม่รู้ตั้งกี่เรื่องแล้ว

นี่จะเอาเป็นวาระแห่งชาติ
แต่ถ้าไม่แก้วิธีการปฏิบัติ
ไม่จริงจังไม่จริงใจที่จะช่วยเหลือคนที่ถูกหลอก
เป็นวาระแห่งชาติก็ไม่มีประโยชน์

ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ เรามาต่อ ค่ะ